ไปดูกันที่สหรัฐอเมริกาบ้างนะคะ เป็นเรื่องของคลิปอุบัติเหตุค่ะ
ซึ่งถ่ายภาพเอาไว้โดยกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะที่กำลังไล่ล่ารถยนต์ของคนร้ายนะคะ แต่ในท้ายที่สุดคนร้ายก็หนีไม่รอด
จะเป็นเพราะอะไรไปชมภาพกันเลยค่ะ
แต่นี่แหละค่ะจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อรถคนร้ายเสียหลักแล้วก็พุ่งขึ้นไปยังเนินข้างทาง

หลังเกิดเหตุตำรวจที่อยู่ภายในรถก็รีบลงไปตรวจสอบดูผู้ที่บาดเจ็บนะคะ
และจากปฏิบัติการไล่ล่าจับกลุ่มก็ต้องกลายมาเป็นปฏิบัติการช่วยชีวิตแทน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่พบว่าร่างของเขานั้นกระเด็นออกไปนอกรถห่างจากตัวรถไปหลายเมตร
ตอนแรกชีพจรของเขาหยุดเต้นแล้วด้วยค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่คริสโกลุปสกี้ตัดสินใจปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตไว้
ขณะที่รอเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินเดินทางมาถึงแล้วก็เข้าช่วยเหลือ
ซึ่งหลังจากที่ปั๊มหัวใจสักพักผู้ต้องสงสัยรายนี้ฟื้นขึ้นมา
แล้วก็ครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
โดยยังไม่มีรายงานว่าเขาถูกตั้งข้อหาใดบ้างค่ะ